คุณผู้ชมครับเรามาตามบ่อแสกันต่อครับ
หลังจากที่มีการไปพบมีศพผู้ชายคนหนึ่ง
ถูกยัดใส่กระเป๋ายนทิ้งในแม่น้ำปิงที่กำแพงเพชร
แต่ดูเหมือนว่าน่าจะมีหนึ่งศพเป็นผู้หญิง
เพราะว่าเขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยพร้อมกัน
แล้วก็มีพยานเห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เอากระเป๋าสองใบไปโยนทิ้งแม่น้ำนี้
นั่นหมายความว่าน่าจะมีอีกหนึ่งศพในกระเป๋าอีกหนึ่งใบ
ซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็เดินทางมากับศพแรกที่พบเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
สำรวจเส้นทางเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะขึ้นสะพานลานดอกไม้
คาดว่าน่าจะเป็นจุดทิ้งกระเป๋ายัดศพลงจากด้านบนของสะพาน
เพราะว่าก่อนขึ้นสะพานนะฮะมันเป็นสี่แยกครับ
เชื่อมต่อกับอำเภอโกสัมภีนครอำเภอพรานกระต่ายอำเภอเมือง
แล้วก็ทิศตะวันตกติดกับแม่น้ำปิ่ง
เป็นจุดทางขึ้นสะพานลานดอกไม้
ถ้ามุ่งหน้าข้ามสะพานไปเนี่ยก็จะไปเข้าตำบลลานดอกไม้นะฮะเป็นลานดอกไม้
ทีนี้นักข่าวเราก็ไปถามอู่ซ่อมรถเขาบอกว่า
มันมีสองตัวหันไปทางร้านอีกสองตัวหันไปทางถนน
พบว่ามีรถวิ่งผ่านหลายคันนะฮะแล้วก็มีรถต้องสงสัย

ปิดเผยภาพเนื่องจากว่าไม่อยากให้ไปกระทบกับการทำงานของตำรวจนะครับ
นักข่าวเหล่านี้ก็ตามไปต่อคุณผู้ชมไปเจอชาวบ้านก็จับกลุ่มนั่งคุยกัน

กันกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้
เพราะว่าคนลงมือฆ่าเนี่ยนะน่ากลัวมากแล้วก็เป็นคนอันตรายของสังคมเป็นอย่างมาก
ตำบลลานดอกไม้แล้วก็เขตอำเภอเมืองกำแพงเพชร
แล้วก็ป้อมสายตรวจบ้านเป็นป้อมของสายตรวจบ้านเกาะพิมูลครับ
ของตำบลลานดอกไม้ตกอำเภอโกสัมภีนครที่มีถนนทะลุไปหลายเส้นทาง
ว่าน่าจะมีรถของผู้ต้องสงสัยผ่านไปแล้วก็ข้ามสะพานแม่น้ำปิง
ตามที่ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์มีผู้ขับขี่รถยนต์นำกระเป๋าไปโยน
ในแม่น้ำปิงซึ่งห่างจากจุดพบศพเนี่ย
ประมาณห้ามร้อยเมตร มีชาวบ้านคนหนึ่ง เขาบอกกันกับนักข่าวเรานะฮะ
บอกว่า มีการนำกระเป๋ายัดศพไปทิ้งยืนยันว่าเขาเห็นว่า
ตอนที่คนร้ายทิ้งนั้นมีกระเป๋าสองใบตอนนั้นเขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นศพ
อาจเป็นขยะหรือเปล่าไม่ได้ไปนั่งเฝ้าดูนะครับ
แต่สังเกตเห็นว่ากระเป๋าที่โยนทิ้งไปในน้ำเนี่ยใบที่สองเนี่ย
น่าจะหนักกว่าใบแรกเพราะโยนลงน้ำแล้วมันลอยไปแค่สิบเมตรแล้วมันก็จมลงไป
ส่วนใบแรกโยนไปปุ๊บมันลอยไปสักประมาณสามสิบเมตรแล้วค่อยจม
นั่นหมายความว่าน่าจะเป็นกระเป๋าสองใบนะครับ
คนสามคน เดินมาเดินมาแล้วสองคนลงมา หยิบของ
หัวท้ายหามแล้วก็โยนลงน้ำป้าก็ยืนดูมันเป็นอะไรวะนะ
เอาขยะอะไรมาทิ้งไว้เนอะ นั่นก็เป็นขยะ
ก็ไม่ได้สนใจ แค่นั้นก็ยืนดู
มันก็จมเร็วกว่าอันก่อน อันก่อนจมช้า
ไปสักสักสิบเมตรก็จมอันเนี้ย ใหญ่มากใหญ่มาก
ตกใจบอกตาย ไม่รู้เราไม่รู้นะไม่งั้นก็ดูให้ตลอดเลยถ้างั้นเนาะ
ตำรวจก็เลยต้องมีการประสานชุดประดาน้ำเพื่อไปค้นหากระเป๋าอีกหนึ่งใบ
ตามที่พยานได้บอกว่ามีคนที่ไปโยนกระเป๋าสองใบลงในน้ำ
ตอนนี้ยังไม่พบนะฮะยังพบแค่หนึ่งใบเท่านั้นจึงต้องค้นหากันต่อ
อีกทั้งพบว่าการตรวจสอบลายนิ้วมือยืนยันบุคคลที่เสียชีวิตที่ถูกนำร่างนั้นไปยัดใส่กระเป๋าถ่วงแม่น้ำปิง
ก็คือนายจุนหวังอายุสามสิบปีเป็นชายสัญชาติจีนครับ
จากการตรวจสอบหนังสือเดินทางของนายจุนหวังพบว่าเดินทางเข้าประเทศไทย หก มกราคม สองพัน
ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็เดินทางออกประเทศไทย สิบสาม มกราคม สองพันห้า
จากนั้นเข้ามาอีกครั้งหนึ่งผ่านท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ ยี่สิบห้า มกราคม
แล้วก็ออกไปอีกนะฮะออกไปทางท่ากาศยานเชียงใหม่วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
จนครั้งล่าสุดเดินทางกลับมาในไทยผ่านทางท่าอากาศยานอู่ตะเภา สิบสอง กุมภาพันธ์ แล้วก็แจ้งว่าพักที่จังหวัดชลบุรี ระหว่างนั้นเนี่ยมีการเดินทางไปหาเพื่อนชาวจีนด้วยกันหลายที่ครับ ทั้งเชียงใหม่ตากพัท
กรุงเทพก่อนจะไปพบศพที่กำแพงเพชรซึ่งคาดว่าผู้ตายน่าจะไปผัวพันกับเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมาย
ล่าสุดกล้องวงจรปิดของปศสามารถจับภาพรถต้องสงสัยได้
ที่ด่านห้วยยะอุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นรถโตโยต้าเอาผาดครับ
แต่ยังไม่ทราบหมายเลขทะเบียนรถนะซึ่งคนจีนเนี่ยเช่าไปนะนอกจากนี้ยังมีรถตู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องอีกสามคันซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นขบวนการเดียวกันนะครับอะเดี๋ยวเราตามกันต่อไม่รู้ว่าผู้หญิงที่ว่านี้ที่เดิน
มากับนายจุนหวังนั้นจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ